ก็ตอนแรกเนี่ยโดนตำรวจจับนะคะที่ไปก่อเหตุ
เอามีดจี้ชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทไป

ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยโจรก็ยังเถียงนะคะ
บอกมาจับเรื่องอะไรไม่มีหลักฐานมากล่าวหาเขาได้ยังไงนะคะ
แต่พอเผชิญหน้ากับผู้เสียหายเท่านั้นแหละค่ะ
เจอทั้งพยานเจอทั้งหลักฐานจำนวนค่ะ
ก็ยอมรับสารภาพในที่สุด
มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะคุณพนิดาจันชื่นค่ะ
เป็นผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจสพพนัฐนิคม
เพราะว่าถูกชายรูปร่างทวมสวมเสื้อยีนแขนยาว
กางเกงยีนขายาวสวมหมวกกันน็อกสีดำเต็มใบ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ค่ะประกบด้านข้างนะคะ
แล้วก็เอามีดจี้ชิงสร้อยคอทองคำหนึ่งบาท
และเงินสดห้าร้อยบาทหลบหนีไปเมื่อยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจก็เร็วมากนะคะแกะรอยจับพิรุษชายต้องสงสัยชื่อนายมนตรีสายทองคำ
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนสายนิคมพัฒนาแล้วแสดงตัวจับกลุ่ม
มนตรีเนี่ยตอนที่โดนตำรวจจับก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะบอกไม่ใช่
ไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหาโอ้ตำรวจไม่เชื่อค่ะ
พามาสอบถามพามาสอบสวนนาทีที่ประจันหน้ากับผู้เสียหายเนี่ยค่ะ
ตรงนั้นถึงประจักษ์เลยค่ะว่าใช่แล้วถูกตัวแน่นอนค่ะ
คำพูดแล้วแล้วใช้อาวุธอะไรถืออะไรยังไง เออเอาตามความเป็นจริง ยังเดี๋ยวตอนนั้นเธอยัง เมื่อเราก็พยายามใส่หน้างี้ ให้ให้สร้อยอะเอามาแล้วก็เฮ้ยให้ไม่ได้แล้วเขาก็เลยทำแบบนี้อ๋อโอเคโอเคโอเคแป๊บนะแป๊บ
นี่คือใช้อาวุธมีดออกมาออกมาเพื่อจะข่มขู่เรา ไม่รู้ว่ากระเป๋าหรือกางเกงแต่เขาก็แบบนี้ให้เรา มีดคือ
มีดตัวนี้ใช่ไหมที่ที่ที่เห็นประมาณนี้ใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยค่ะนาทีที่เผชิญหน้ากันผู้เสีย

นายมนตรียืนอยู่ตรงนั้นปฏิเสธไม่ออก
จำนวนด้วยพยานและหลักฐานค่ะ
คุณพนิดาเนี่ยเล่าว่าเขาเพิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์
จากตลาดนัดหนองผักน้ำจะกลับบ้าน
ระหว่างทางขี่สวนกับผู้ก่อเหตุนี่แหละ
แล้วก็วนกลับมาเอามีดมาจี้ชิงทองเขากลางวันแสกเลย
เนี่ยค่ะเล่าไปเป็นฉากแบบนี้
มนตรียอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนทำจริง
ก็ถูกแจ้งข้อหาใช้ยานพานะวิ่งราวทรัพย์

ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่เป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
แม่ เจอผู้เสียหายจำได้ทุกอย่างเลยค่ะ